คุณผ่อนคลายหายเมื่อยแล้ว

แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้หายเมื่อยแล้วก็หายตัวเลยล่ะครับ
อ้าวเนี่ยลูกศรชี้เอาไว้เลยนะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ที่ร้านบัวสวรรค์ไทยสปาตั้งอยู่เลขที่เก้าสิบสี่เชิงสะพานปทุมธานีหนึ่งตำบลบางปรอกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
คือพนักงานหมอนวดเนี่ยเขาเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาให้ข้อมูลมานะบอกว่าเป็นนุ่มรายเดอร์ส่งอาหาร
อายุประมาณสักยี่สิบปี เข้ามาใช้บริการนวดเท้า ก็อย่างที่เห็นในภาพอะ ล้างทงล้างเท้าเรียบร้อยนวดนวดเนิดเนิดเสร็จเรียบร้อยยังไง อ่า ค่ะ
ก็หายตัวไปเลยคือเรื่องของเรื่องพอนวดครบหนึ่งชั่วโมงรวมเป็นเงินสามร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าได้เดินออกมาที่รถนะ
คุณหมอนวดเขาก็เดินตามมาด้วยเพราะจะต้องมาเก็บเงินไง
แต่เปิดเบาะรถแล้วบอกว่าเงินมันไม่พอพี่รอผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปกดตังค์มาให้
ไม่กลับมาครับ หายเมื่อยแล้วหายตัวเลยเหรอครับ ไปแล้วไปรับเหรอ
โอ้โหทางหมอนวดเจ็บใจมากเลยตัดสินใจไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดี
กลัวว่าจะไปทำแบบนี้กับหมอนวดคนอื่นอีกไง
เราก็บริการให้อย่างดีนวดซะโอ้โหเท้านี่หายเปรี้ย

เดินสบายขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารได้อย่างคล่องปลือ

เออแบบนี้เครียดเลยนะอ้าวคุณรายเดอร์คนนั้น
ถ้าคุณคิดว่าคุณลืมจริงมาแสดงตัวเอาเงินมาจ่ายเขาซะ
จะได้จบเรื่องจบราวแต่ถ้าหายตัวไปแบบนี้เดี๋ยวได้เจอกัน
ที่โรงพักอะแน่นอนเป็นเรื่องแน่เลย
ใช่ครับ ค่ะ ถูกหมายตาด้วยนะต่อไปเข้าร้านไหนก็ไม่ได้แล้วนะ
ทีหลังก็จ่ายเขาบ้างเราอะ อะไรนะ
เวลาไปน่งไปนวดอะไรก็จ่ายเขาบ้าง จ่ายเขาตลอด
ลืมไปคุณเปิดเมมไว้ โอ้เอาเอาจริงก็ดีเหมือนกันนะ
มันจะได้แบบว่าป้องกันไงว่าแบบเราลืมหรืออะไรแบบนี้
แต่ถ้าคุณพี่เขาลืมจริงหรือยังไงก็ติดต่อกลับมาได้
เรื่องใหญ่จะได้เป็นเรื่องเล็กแต่คุณชนะเนี่ยค่ะ